เมนูก๋วยเตี๋ยวอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายคน
แล้วยิ่งได้ไปทานในร้านหรือวิวดี

หลายคนจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้านก็ว่ากันไป
แต่ร้านนี้สิคะก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักหลอน
เฮ้ย จอดรถกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง นี่คือก๋วยเตี๋ยวของเรา
มันก็ดูน่าเกรงขามน่าเกรงใจห้อยขาห้อยขาต่องแต่
เงยหน้าขึ้นมาดูวิวสิโอ้เห็นชามก๋วยเตี๋ยว โอ้อร่อยอร่อยเครื่องแน่นๆเงยหน้าขึ้นอีกนิดนึงปึ๊บ หยุดค่ะ ก็น่ากินนะ ยกมือสาธุ
อยู่หน้าศาลพระภูมิเลยค่ะ อันนี้ คือของเราหรือของไหว้คะ อ๋อเดี๋ยวของเราสิน้องใบตอง เออ เห็นมันอยู่ใกล้อะ ค่ะค่ะ อ๋อชาม ชามใหญ่ของเราค่ะอยู่บน โต๊ะเรานะคะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญไปอยู่ต่อหน้าศาลท่านนะคะก็ อาจจะต้องมีการยังไงก่อนดี ถวายเลย อ๋อเออค่ะเอ่อให้ท่านดีกว่าค่ะ ค่ะ งั้นเอาไงผมว่าเอางี้ละกัน สั่งมาเพิ่มอีกสักชาม แล้วถวายท่านไปแล้วก็ กินของเราอย่างสบายใจ แบบนี้ดีกว่า เอาก็ไม่ ใช่ เออดีเหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวจะ สบายใจจริงเหรอ
ไงเกิดมานั่งกินชามเดียวแล้วท่านเห็นอยู่ เกิดท่านหิว เออ ใช่ไหมล่ะอุ้ย ค่ะ เดี๋ยว จะหาว่าไม่ถวายไม่แบ่งปัน ท่าน โกรธ ทางที่ดีสั่งอีกชามถวายท่านไปเลย จะได้ไม่ติดคอ เออ น้ำแดงด้วย หมายถึงเราใช่ไหมไม่ติดคอ เอ้ย เอา จริงๆมันมีวิวแบบนี้จริงๆเหรอ ค่ะ เออเออ อะ ว่า กันไป อืม บางทีก็อยู่ร้านอยู่ในมุมนึงเขาก็จะมีศาลพระภูมิตั้ง ที่ โอ้ ยมันก็มีบ้างละมั้ง อ๋อค่ะ เออนะ